เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นเหตุการณ์ที่รถบรรทุกปูนเบรกไม่อยู่
แล้วไปพุ่งชนนะคะเจ้าหน้าที่หมวดการทาง
รวมถึงรถกระบะที่จอดติดไฟแดงด้วย
เดี๋ยวจะให้คุณผู้ชมดูค่ะเพราะว่ากล้องหน้ารถกระบะเนี่ยจับภาพเอาไว้ได้

ใช่ค่ะแล้วเดี๋ยวหลังจากนั้นคุณผู้ชมดูนะจังหวะนี้
โอ้โห รถปูนมาเร็วมากฮะ

ส่วนนี้เป็นกล้องหน้ารถของรถกระบะคันเมื่อกี้ที่ถูกชน
คุณนะนะเขาแซงรถปูนไปแล้ว
เขาก็ชิดซ้ายแล้วมันจะถึงตรงแยกตรงอะไรเนี่ย
ที่ต้องจอดติดสัญญาณและดูจังหวะนี้นะฮะ

ถูกพุ่งชนท้ายทันทีคุณ

โอ้โหนี่ตอนที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะ

จังหวะนี้นะฮะแล้วเขาจอดต่อกับรถที่มีคนงานเนี่ยนะฮะ

จริงต้องเจาะภาพทั้งสองภาพนี้เอามาไว้ด้วยกันนะ

ใช่ให้เห็นมุมกว้างแล้วก็มุมจากกล้องหน้ารถด้วยนะคะ

เหตุการณ์นี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะมันเกิดขึ้นตอนประมาณบ่ายสองโมงครึ่ง
แล้วเกิดอุบัติเหตุรถทั้งสองคันไม่ต้องพูดถึงค่ะ
พังเสียหายและเหตุการณ์นี้มีทั้งคนเจ็บคนตายเลยนะคะ
พิกัดตรงนี้คือถนนสายบ้านนาบางอ้อค่ะ
ที่หมู่หกอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายก

ตำรวจสภบ้านนารวมถึงมูลนิธิร่วมกตัญญูเนี่ยก็ไปตรวจสอบ เห็นเป็นรถบรรทุกปูน สิบแปด ล้อฮีโน่เนี่ยชนกับเสาไฟฟ้า
แล้วก็รถกระบะอีซูซุสีขาวค่ะสภาพด้านท้ายด้านหน้าเนี่ยเสียหายหมดเลยอันนี้หลังจากเกิดเหตุคุณผู้ชมดูสิเห็นไหม
ข้างหน้ารถบรรทุกปูนไปจอดอยู่กับเสาไฟ

นอกจากนี้ยังเจอกระบะอีซูซุสีเหลืองนะคะที่ด้านท้ายเนี่ยพังเสียหาย
ซึ่งกระบะอีซูซูเหลืองเป็นรถของหน่วยงานหมวดการทาง

นอกจากนั้นเนี่ยเครื่องตัดยงตัดย่ากระเด็นเกลื่อนเลยค่ะ
ใต้ท้องรถพ่วงเนี่ยก็มีร่างผู้เสียชีวิตหนึ่งราย

ก็คือนายสว่างวิเชียนดีอายุห้าสิบสามปีค่ะ
เป็นคนที่ได้รับเป็นคนที่เสียชีวิต
ส่วนอีกสี่รายเนี่ยได้รับบาดเจ็บนะคะ
ทางมูลนิธิก็ประถมพยาบาลเบื้องต้น
แล้วก็นำตัวผู้บาดเจ็บทั้งสี่ราย
ขึ้นเปรย์แบบนี้ไปส่งโรงพยาบาลบ้านนาค่ะ
ทีนี้ไปคุยกับคนขับรถกระบะขาวหน่อย
ชื่อว่านายจักรพันธ์นาหินสูงเนินอายุ สามสิบสาม ปี
เขาบอกว่าเขาขับตามหลังรถหมวดการทางรถสีเหลืองมานะ
พอจอดติดไฟแดงเห็นกระจกหลังแล้วล่ะ
ว่ารถพ่วงเนี่ยพุ่งมาชนผมรีบหักหลบนะแต่ก็ไม่ทัน

คือความแรงของรถพ่วงก็พุ่งไปชนกับรถกระบะของหมวดการทาง
เจ้าหน้าที่ก็นั่งกันอยู่ข้างหลังรถห้าคน

แล้วหนึ่งในนั้นก็โดนรถพ่วงทับเหยียบร่างจนเสียชีวิตนะคะ
ส่วนทางด้านคนขับรถหมวดการทางคือนายพยอมสุขตลอดเนี่ย
เล่าให้ฟังบอกว่าผมกับเจ้าหน้าที่เนี่ยเพิ่งจะไปตัดย่ามาครับ

พอมาถึงจุดที่เกิดเหตุจอดรอรอสัญญาณไฟแดงอยู่
ไม่ได้ทันตั้งตัวไม่ได้รู้อะไรเลยค่ะ
จู่รถพ่วงมาชนท้ายแบบจัง
จังอะ ตอนนั้นพี่บรรทุกคนงานมากี่คนครับคนงานมา

แล้วเขาก็มากระแทกผมอีกที ครับ
ตอนนั้นพี่บรรทุกคนงานมากี่คน
งานมาข้างหลังอะห้า ครับ
คนห้าคน นั่งหน้ามาก็บนคน

น่าจะหก ทั้งผมเพราะว่าคนคนกระเด็นลงมาหมดเลย
ทีนี้ถามคนขับรถพ่วงบ้างค่ะคุณผู้ชมนายณรงค์ธานีรัตน์บอกว่า
ผมเนี่ยมาจากระยองจะกลับสระบุรีพอมาถึงตรงจุดนี้
รถขัดข้องเขาเบรกไม่อยู่จริงอะค่ะ
ก็เลยทำให้พุ่งชนรถทั้งสองคันแบบจังเลย

ทีนี้ ตำรวจเนี่ยนะ ตรวจสอบใน ที่เกิดเหตุแล้วโลปูน อืมพี่ทำมายังไงนะ มัน
คิดว่าทางฝั่งคนขับรถบรรทุกปูนน่าจะหลับใน
ก็ต้องคุมตัวไปตรวจหาสารเสพติดไปตรวจหาแอลกอฮอล์ต่อไปด้วยนะคะครับ